ไปดูเรื่องนี้กันบ้างอีกหนึ่งอาชีพที่เขาว่ากันว่าเฮ้ยมันสร้างรายได้ดีจริงเหรอ
กับการทำอาชีพถอนหงอกครับ
รีบมาทางนี้เลย หงอกผมเยอะมาก ค่ะ

คนคนนี้ชื่อว่าคุณสุกัญญาบุญช่วย
อายุสามสิบเก้าปีขึ้นป้ายใหญ่โตเชิญชวนอีกแบบนี้
รับถอนงอกทั่วราชอาณาจักร

ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเอาแค่ในพื้นที่ของเธอก่อนก็คือแถว
บ้านเนินสะอาดตะมนต์ท่าตานอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกว่าให้บริการถอนงอกคิดค่าบริการชั่วโมงละร้อยบาท
ข้างในเป็นแบบนี้เขาทำการดัดแปลงให้ภายในบ้านเนี่ยมีสถานที่สำหรับสระผมได้ด้วย
อารมณ์เหมือนเข้าซาลอนร้านตัดผมนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ
คุณสุกัญญาบอกว่าเมื่อก่อนทำงานประจำนะเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชนนานถึงห้าปี
ดูแต่เรื่องบัญชีอย่างเดียวเลย
แต่ตอนนี้ลาออกมาแล้วเพราะต้องดูคุณแม่ที่ชราและอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
แล้วแถมมีโรคประจำตัวอีกต่างหากก็เลยคิดว่าเราจะทำอาชีพอะไรดีที่อยู่ที่บ้านได้
แล้วสามารถดูแลคุณแม่ได้ด้วย

หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วพบว่ามันมีอาชีพถอนผมงอกแล้วสร้างรายได้ได้ดี
แถมลงทุนน้อยมันดีตรงนี้นี่แหละ
เธอก็เลยอะงั้นเปิดบริการถอนงอกมาซะเลย
บอกอย่างนี้นะฮะว่าให้บริการถอนงอกมายี่สิบกว่าวันลูกค้าตึม
เรียกได้ว่าคิวลงกันไว้แน่นสมุดบัญชีที่ว่าลงคิวเนี่ยนะ แน่นยาวจนถึงปีหน้าแล้ว
ยังยังมีคิวว่างอยู่ค่ะติดต่อไปได้ค่ะ

โอ้โหแต่ละคนเนี่ยมาให้ถอนงอกก็ใช้เวลานานอยู่

เขาบอกว่าเขาเคยแบบตาอักเสบด้วยนะ
แล้วจริงผมที่ถอนหงอกที่ถอนยากที่สุด

โอ้ใช่มันสั้น มันแหวกไม่ได้ มันแหวกไม่ได้
เป็นแถวไล่เลียงไปทีละนิดทีละนิด
เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อย
แล้วก็อาจจะมีไฟส่องมีเตียงก็ว่าไป คือแหนบเขาจะมีหลายแบบด้วยเนาะ
ขนาด อะแล้วนอกเหนือจากเปิดร้านแล้วนะเธอบอกว่ายังมีบริการถอนงอก
เดลิเวอรี่ คือไปยังพื้นที่บ้านใกล้เคียงบ้านไหนอยากให้ไปถอนงอกถึงที่บ้าน ยังไง
เธอจัดให้ได้แต่ขอระยะทางเอาสักห้ากิโลเมตรพอคุณชิสา
ใกล้บ้าน เอออย่าไกลเกินไป ผมว่านะมันมีมากมายหลายอาชีพแหละมันอยู่ที่ไอเดียจริงนะ
มันอยู่ที่แนวคิดจริงว่าคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงให้มันเข้ากับตัวคุณเองนะ
แล้วคนก็หันมาทำอาชีพแบบนี้เยอะมากขึ้นใช่ไหม
ถูกค่ะบอกแล้วว่าทุกอาชีพมีคุณค่าเหมือนกันหมดนะคะ